พอจบเรื่องลิเกดิฉันมาศิลปินยุคใหม่กันหน่อยแล้วกันนะคะ
ตอนนี้กระแสดราม่าเรื่องใหม่มาอีกแล้วนะคะ
สำหรับความแบ๊วที่แบบว่าขุยแบ๊วเวอร์

เรียกว่าดราม่าอบใส อบอบใส่ไม้นั่นเองค่ะ
ก็เป็นการเล่นทายคำดูจากป้ายเนี่ยดูจากภาพนะ
และภาพนี้เองค่ะเป็นภาพต้นต่อของความแบ๊ว

ต้องทายอย่างภาพเปิดมาเนี่ยเป็นกบตัวใสแล้วก็มีไม้
หลายคนก็ดูก็พอจะเดากันออกนะคะ
บางคนก็บอกคอมเมนต์โอ้เด็กก็รู้นี่คือกบ
แต่ว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคำเฉลย
มันคือคำเฉลยว่ากบสายไม้
บางคนบอกว่ามันอาจจะยากไปสำหรับน้องหรือเปล่า
เพราะเป็นเครื่องมือช่างน้องอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ
แต่หลายคนก็บอกว่าจะไม่รู้เลยเหรอ
คำว่ากบเนี่ยเรียกว่ายังไง

เดี๋ยวไปฟังเสียงกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ่า ไข่มุกนะฮะ

ยังไม่ใช่ครับ คุณผู้ชม คือจะว่าน่ารักก็น่ารัก
แต่ว่าขำก็ขำแต่จะดูความว่าเอ๊ะก็แบ๊วเวอร์ไปหรือเปล่าก็
ประวัตินะคะน้องเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ
ก็อายุก็ประมาณนึงนะคะแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้ว
แล้วก็เรียนอยู่นะคะตอนนี้ปริญญาตรีที่รามคำแหงอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วคือมีเพื่อนในสมาชิกวงเนี่ยตอบถูกนะคะบอกว่ากบสายไหม
ซึ่งคุณไข่นะฮะหรือว่าน้องไข่มุกเนี่ยก็ยังงงต่อไปยังทำหน้างงอยู่
ว่าเอ๊ะคืออะไรเท่านั้นยังไม่จบนะฮะ
ไข่มุกก็ตอบว่าที่ตอบว่าโอ๊ปสายไม้เนี่ยก็เพราะว่าเห็นกบ
ก็คือคุณอบอบไงก็เลยตอบไปว่าอบใส่ไม้
แล้วมีอีกข้อหนึ่งให้แก้ตัวอีกข้อนี้นะ
แล้วก็ภาพทางด้านขวาเป็นคนกำลังบอกทางกัน
น้องไข่มุกก็ตอบมาว่าป้ายเป่าหลง
ไม่ใช่นะคะน้องอธิบายว่าอย่างนี้ที่ตอบว่าป้ายเป่าหลง
ก็คือเห็นป้ายว่างเปล่าแล้วก็ผู้หญิงหลงทาง
ก็เลยรวมกันเป็นป้ายเป่าหลงนะฮะ

แต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายในโลกออนไลน์
บอกว่าไข่มุก บี เอ็น เค เอาจริงเธอไม่รู้จริงหรอหรือว่า

บางคนก็บอกอ้าวหนูไม่รู้จริงหรือเปล่า

แต่ว่าตอนนี้ที่จะเล่าคือมันเป็นเทรนด์ไปแล้วนะคะ
โลกโซเชียลก็ทุกอย่างบนโลกบันเทิง

คุณกบสุวนันนะคะหรือว่าจะเป็นคุณกบแท็กซี่

แท็กซี่พี่อบทรงสิทธิ์มีคนแซวกันเยอะเลยนะครับ
วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าแหมชีวิตไม่เคยเจอด้านดาร์กเลยหรือไง

อันนี้คือเราเป็นกลางนะคุณผู้ชม
แค่ให้นำเสนอว่ามันเป็นวิวัฒนาการของกระแสข่าว
การบันเทิงที่มันแบบว่าเรื่องนิดเดียวเองอะน้ำพึ่งหยดเดียว
บางทีคิดในมุมน้องเนาะอาจจะคิดอยู่ในรายการไง
มีการจับเวลาให้พูดเร็วน้องอาจจะคิดไม่ทันอะไรอย่างนี้อาจจะตกใจด้วย